อันนี้เป็นโรงงานค่ะคิดดูสิคือคนงานนะนะ
เขากำลังใช้ค้อนตีเหล็กอยู่ด้านล่าง
แต่จู่จู่อาคารโรงงานถล่มลงมาอุ้ยพอถล่มลงมาแล้วเป็นยังไง
ก็เกือบจะทับสิคะครับโอ้เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมดูภาพไปพร้อมกันนะ นี่คือเป็นสภาพที่โรงงาน ครับ
ถล่มลงมาหมดเลยอะ คือคนงานบอกโชคดีนะ นั่นน่ะสิ
ที่ตอนนั้นไม่มีคนงานอยู่ตรงนี้เยอะ ใช่ค่ะ
แล้วพอตำรวจเขาได้รับแจ้งนะจากโรงพักเมืองสมุทรปราการว่า
มีอาคารพักคนงานถล่มลงมามีคนเจ็บด้วย
พอไปตรวจสอบดูเนี่ยโรงงานนี้รั้วรอบขอบชิดค่ะ
ด้านในของโรงงานฟอกหนังปรากฏว่ามีอาคารปูน
มีอาคารปูนสามชั้นนะพังถล่มลงมา
แล้วก็มีคนงานได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน
คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยคือนายสวัยเทิร์นสเกตอายุห้าสิบแปดปี
คือวิ่งหนีมาค่ะวิ่งหนีอาคารถล่มจนล้ม
ฟันคงจะไปกระแทกฟันหักเลย
แล้วที่หน้าก็มีแผลถลอกด้วย
อีกคนนึงคือนายคิลโซชื่อแปลกสัญชาติเมียนมาค่ะ
อายุยี่สิบสองปีก็มีแผลตามเนื้อตามตัว
กู้ภัยต้องทำแผลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตัวลุงสวัยคนงานที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ฟันหัก
เล่าให้ฟังผมกับเพื่อนร่วมงานต่างด้าว
ทำงานอยู่ในอาคารแหละอยู่กันประมาณ ห้าถึงหก คน
แล้วได้ยินเสียงมันเหมือนอาคารลั่น
คุณผู้ชมเสียงแบบลั่นหลังจากนั้นมันพังคลื่นลงมาเลย
ตัวลุงสวัยแล้วก็คนงานที่เหลือก็ต้องวิ่งหนีตายกันสุดชีวิตเลยค่ะ
ตีเลสอยู่ข้างล่างนะครับ เสียงดังแป๊ะก็นึกว่าเฮ้ยพอปั๊บบึ๊บบึ๊บบึ๊บวิ่งเลยในน้องชลายอยู่ข้างบนแล้วที่มันพังมาพอดีครับชั้นสี่ เนี่ย
โอ้โหลุงสวัยนี่ฟันหักนะคะแล้วก็บอกว่าได้ยินเสียงลั่นดังแป๊ะเมื่อกี้ที่บอกนั่นนะคะ
ซึ่งทางหัวหน้าคนงานก็คือนางสาวทองทรัพย์วงศาบอกว่าที่โรงงานเนี่ยมีพนักงานอยู่ เจ็ดสิบ คนได้
ตอนนั้นเป็นช่วงเลิกงานพอดีค่ะโชคดีไม่มีใครได้รับอันตรายเยอะ
และอาคารที่พังถล่มลงมาเนี่ยเป็นอาคารที่ใช้สำหรับเก็บของตอนนั้นมีคนเจ็บสองคนแหละ
แต่ก็วิ่งหนีออกมาทันไม่ได้รับบาดเจ็บมาก นักข่าวของเราเนี่ยพยายามสอบถามครับ
ที่เกี่ยวข้องทางด้านโรงงานยังไม่มีใครออกมาพูด
คือวันนี้เราไปตรวจสอบนะประตูโรงงานปิดนะ
ส่วนอาคารที่ถล่มมาอยู่ข้างในนู้นนะฮะ
แล้วทางตำรวจเองเนี่ยตำรวจที่โรงพักเมืองสมุทรปราการ
ก็ต้องประสานกับทางเทศบาลบางปูทั้งโยธาทั้งกองช่างนี่แหละค่ะ
ให้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสาเหตุว่าเพราะอะไร
ทำไมอาคารถึงพังคลืนลงมา
มันเกิดจากเรื่องของโครงสร้างหรืออะไรกันแน่
ใช่นะฮะส่วนส่องเข้าไปในโรงงานนะฮะ
อาคารโรงงานที่ซุดตัวนั้นอยู่ด้านในสุดเลยคุณ
แล้วก็วันนี้ทางโรงงานได้ปิดประตูโรงงาน
ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านในนะครับ
จะมีเพียงแค่รถยนต์ของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสารภัย
เทศบาลบางปูจอดอยู่หน้าโรงงานเท่านั้น
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของปพก็ต้องเข้าไปสำรวจตรวจสอบใช่ไหม
ส่วนในโรงงานจะมีแต่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไป
ใช่ค่ะให้ดูแบบเบอร์เรอเลย
ใช่ฮะทำให้รอดมาได้นะฮะ
งานบอกมันโชคดีนะมันเกิดขึ้นในช่วงเย็นนะครับ
พอช่วงเย็นแบบนั้นมีคนงานบางส่วนก็กลับไปแล้ว

คุณคิดดูสิถ้าเกิดเกิดช่วงแบบทำงานช่วงสายหรือช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
จะมีความสูญเสียมากกว่านี้ค่ะ